จากไฟไหม้ใหญ่ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่กรุงเทพกลางเมืองเลย
สุขุมวิทย์ค่ะแยกเพลินจิตระหว่างที่รถติดติดหนักเลยเนี่ยนะคะ
มอเตอร์ไซค์สองคันชกต่อยกันกลางสี่แยกเลยค่ะ

เดี๋ยวมีคนห้ามเองเออ สู้ไม่ได้นี่หว่า เออมาปล่อยมาสู้กัน เออสู้ไม่ได้นี่เต่งจังวะ
คันหนึ่งเนี่ยก็คือมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาสองคน

คนที่มาแยกเนี่ยก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์ตรงแยกเพลินจิต
ก็ต้องมาช่วยแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์แล้วก็แชร์โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ
ซึ่งเป็นช่วงท้ายของเหตุการณ์แล้วค่ะ
ผู้ชายสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคันเดียวกันลงมารุมต่อย
แล้วก็เลยเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายกันกลางสี่แยกเพลินจิต
หลังจากนั้นพี่วินที่อยู่ตรงแยกนั้นก็มาช่วยแยกไป
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณชิดพลนะคะคือผู้ชายในคลิปล่ะค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อวานี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเอกสารนะคะที่ย่านถนนวิทยุ
ผู้ชายสองคนซ้อนกันมาขี่ตามหลังมาบีบแตร่ไล่
แล้วก็ขับจี้ท้ายจะขอแซง
แต่ตอนนั้นสุขุมวิทย์รถติดหนักมากหลบให้ไม่ได้
แล้วก็กะว่าถ้ามีจังหวะเดี๋ยวจะให้แซง
ตอนนั้นเนี่ยนะคะผู้ชายสองคนก็ขี่รถมาประกบข้าง
หันมาพูดกับเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
เขาก็ตอบไปบอกไม่มีอะไรครับพี่
จนกระทั่งขับต่อมาเรื่อยจนมาติดไฟแดงที่แยกเพลินจิต
นั่นแหละค่ะก็เลยมีการเริ่มเปิดฉากต่อยกันทำร้ายกันนะคะ
เขาบอกพอเขาตั้งตัวได้เขาก็เลยต่อยกลับไปเพื่อป้องกันตัว

เขาไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีจะให้เอาผิดกับคู่กรณี

เขาบอกไปแจ้งความเนี่ยตำรวจดำเนินคดี
ฐานสมัครใจทะเลาะวิวาสและต้องเสียค่าปรับด้วย
อ้าวพอตัวเองต้องเสียค่าปรับเขาบอกเขาไม่อยากเสียเงิน
งั้นก็ไม่แจ้งความให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้
แต่มาตั้งคำถามค่ะในโลกออนไลน์บอก
กรณีที่เราถูกหาเรื่องและเราต้องป้องกันตัวแบบนี้
เรียกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาสได้ด้วยหรือ
ใช่เขาลงรถมาเลยครับคนหนึ่งก่อนเลยคนคนเสื้อสีขาวครับ
ลงมาแล้วก็บอกมีอะไรเปล่าผมก็บอกครับพี่ไม่มีอะไรครับพี่
แล้วอีกคนนึงเขาก็กลับรถมาเลยพี่
กลับรถตรงระหว่างไฟแดงตรงกลางแยกครับ

ใช่แล้วผมก็บอกว่าเอ้าพี่ต่อยผมทำไมผมอยากรู้ไงครับพี่
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะพี่แล้วก็ตามคลิปเลยครับ
งงครับพี่เพราะผมป้องกันตัวครับพี่
ถ้าผมไม่สู้ผมก็น่าจะโดนอยู่ครับ
เพราะถ้าเขามีมีดขึ้นมาผมก็ไม่น่าจะเหลือครับพี่
ในข้อหาฐานสมัครใจทะเลาะวิวาท

คือมันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ในสังคมที่แบบเอ๊ะอะมีเรื่องเอะอะมีเรื่องเนี่ย
เราเลยโทรไปสอบถามทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
ให้ความรู้ทางกฎหมายแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คือเวลาที่เกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้น
ถ้าถ้าต่างฝ่ายต่างทำร้ายร่างกายกันและกันเนี่ย
อันนี้ทนายบอกว่าเราอ้างว่าป้องกันตัวไม่ได้
เพราะต่างฝ่ายต่างยั่วยุกัน
เลยเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาสต้องเสียค่าปรับทั้งคู่ค่ะ
เว้นแต่ว่าถ้าเกิดการทะเลาะวิวาท
อีกฝั่งลงมาต่อยแล้วเราไม่ตอบโต้
อันนั้นก็คือการป้องกันตัวไม่ใช่การสวนกลับ

ข้อกฎหมายก็มีความสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ
ในการที่จะดูแลตัวเองนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ